แม้ว่ายังไม่ได้รัฐบาลใหม่แต่ว่าตอนนี้ภาคเอกชนก็เตรียมพร้อมในการเสนอเรื่องให้กับรัฐบาลใหม่นะครับ
โดยเฉพาะทางด้านฝากฝั่งของกระทรวงพลังงาน
เตรียมเสนอแผนพลังงานแห่งชาติให้กับรัฐบาลใหม่พิจารณาครับ
ทางด้านของนายพิสุทธิ์เพียรมนกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วก็บอกนะครับว่าก็เตรียมเสนอรัฐบาลใหม่นะครับ
พิจารณาแผนพลังงานชาติที่หน่วยงานด้านพลังงานเนี่ย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขรายละเอียดอยู่
แต่ว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลได้รัฐบาลใหม่และรัฐบาลใหม่ต้องการจะปรับแก้ก็ได้
สามารถทำได้ยืดหยุ่นได้ตามนโยบายแล้วก็สะท้อนความเป็นจริงนะครับ
ส่วนตอนนี้ราคาพลังงานของไทยสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว
แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังกับเรื่องของความผันผวน
ดังนั้นการที่จะปรับลดราคาพลังงานของประเทศ
ก็ต้องพิจารณาถึงปัจจัยให้รอบด้าน

ปริมาณการใช้พลังงานในประเทศ
แล้วก็สัญญาพลังงานที่ทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งนโยบายเหล่านี้นำมาใช้ได้

ทั้งนี้กระทรวงพลังงานก็เร่งเดินหน้าขับเคลื่อนให้ไทยเป็นฮับ

่งเป้าหมายไปสู่การบรรลุความเป็นศูนย์กลางทาง
คาร์บอนเป็นศูนย์และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ด้วย
มั่นใจว่า สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้านั้น
จะสามารถใช้สัดส่วนพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นได้ประมาณ ห้าสิบ

ก็หวังว่าจะได้รัฐบาลใหม่โดยเร็ว
จะได้มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ